ไปร้านอาหารร้านหนึ่งที่บุรีรำกันหน่อยนะคะนั่งทานข้าวอยู่ดีดี
ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีดีมีโดนถีบคว่ำลงมาด้วย
โอ้โห วัยรุ่นเขม่นกันค่ะแล้วก็ไปตีกันอยู่ในร้านอาหาร
คนบาดเจ็บกันเยอะเลยนะคะเพราะว่ามีทั้งมีดทั้งเครื่องขวด
คุณผู้ชมลองดูอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นร้านอาหารร้านหนึ่งอยู่ในอำเภอนางรองนะคะ
ช่วงเที่ยงคืนเศษเอาแล้วค่ะ เออ กำลังเมาได้ที่นะ
กลุ่มวัยรุ่นไม่รู้เขม่นอะไรกันแหละแต่เขม่นกันปุ๊บทะเลาะกันปั๊บเลยนะคะ
อ่ามีคนบาดเจ็บโดนทั้งมีดแล้วก็ขวดทำร้ายร่างกายกัน
ตำรวจต้องรีบเข้าไประงับเหตุเนี่ยที่ระวงสีแดงไว้ให้ก็คือชุลมุนกันอยู่ตรงนั้น
ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยมีสามรายนะคะก็มีการประสานเจ้าหน้าที่กู้ชีพ
กู้ชีพฉุกเฉินลำเลียงส่งโรงพยาบาลนางรองแล้ว
ตำรวจเนี่ยนอกจากมาระงับเหตุแล้วต้องแบ่งกำลังส่วนหนึ่ง
ไปอารักษาไปดูแลความปลอดภัยให้กับผู้บาดเจ็บที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลด้วย
กลัวว่ามันจะซ้ำรอยที่สมุทรปราการว่าจะมีกลุ่มวัยรุ่นตามไปหาเรื่องกันที่โรงพยาบาลอีก
ถามเพื่อนของผู้บาดเจ็บยังตกใจอยู่เลยนะคะเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ก็นั่งดื่มกินกันอยู่ดีมีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกัน
แล้วก็วิวาดกันอย่างรุนแรงคว่างขวดใส่กันตะลุมบอลกัน
ทำร้ายร่างกายกันดุเดือดมากจนไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร
เพื่อนเขาที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ไปมีเรื่องอะ ต้องบอกว่าโดนลูกหลง อืม
ถูกขวดปลาใส่แล้วก็โดนทำร้ายได้รับบาดเจ็บสามรายเลย
เขาบอกเขางงมากไม่ได้รู้จักเลยว่ากลุ่มที่ทะเลาะกันอะ
เป็นใครยังไงบ้างแถมสายวันนี้มีผู้หญิงคนนึงมาแจ้งความด้วยนะคะ
บอกว่าเธอก็กินข้าวแล้วก็ไปเที่ยวในร้านอาหารร้านนี้แหละ
ตอนเกิดเหตุเธอบอกเธอยืนอยู่บนเวทีเธอโดนใครไม่รู้ถีบตกลงมาจากเวทีเลยค่ะ
บาดเจ็บร่างกายถลอกปอกเปลือกไปหมดเลยครับ
เจ้าของร้านอาหารก็เลยเอาภาพกล้องวงจรปิดนี้มาแจ้งความกับตำรวจด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าร้านเขาเสียหายจานเอยแก้วเอยทรัพย์สินเอยแตกหักพังหมดค่ะ
รวมแล้วเนี่ยกว่าสามหมื่นบาทนะคะ
สอบส่วนเบื้องต้นการก่อเหตุเนี่ยนะคะมีการชกต่อยกันคว่างแก้วขวดใส่กัน
กลุ่มวัยรุ่นมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ